เรื่องของการยิงกันในบ่อนแถวพระรามสาม
นะฮะแล้วเราก็ทราบกันดีว่าหนึ่งในนั้นที่มีออกมา

นายบอยบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนยิงนายถาวรที่

แล้วในบอยเข้าไปเจอพอดีถึงแม้ว่าในบอยจะมอบตัวแต่มีคนไม่เชื่อครับ
ประธานคณะกรรมธิการกฎหมายสภาผู้แทนรัศดรรวมทั้งญาติของนายบอยเอง
ก็ไม่เชื่อว่านายบอยเป็นคนยิงนะคุณผู้ชมไปดูว่าทำไมเขาถึงไม่เชื่อว่านายบอยเป็นผู้ต้องหาของคดีนี้นะครับ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนายศิระเจนจาคะประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร
เดินทางไปที่สนทุ่งมหาเมฆไปขออนุญาตเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปถามความคืบหน้าของคดีที่ยิงกันในบ่อนพระรามสาม
โดยพันธุ์ตำรวจเอกพิทักษ์สุทธิกุลรักษาราชการแทนผู้กำกับสนทุ่งมหาเมฆ
อนุญาตให้นายศิระและผู้ติดตามสามคนเข้าไปในบ่อนได้
แต่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปเพราะเกรงว่าจะไปกระทบกับหลักฐาน
นายศิระใช้เวลาตรวจสอบในบ่อนสิบนาทีครับ
แล้วออกมาเปิดเผยกับนักข่าวบอกว่า
ข้างในเนี่ยมันมีห้องโถงใหญ่อยู่สองฝั่งคือปีกซ้ายกับปีกขวา
แล้วห้องโถงนั้นเนี่ยมันมีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเลย
แล้วก็มีโต๊ะพนันเสือมังกรอีกหนึ่งตัว
คาดว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่พนักงานหญิงถูกยิงเสียชีวิต
แล้วข้างในบ่อนเนี่ยยังคงมีคราบเลือดแล้วก็ร่องรอยของวิถีกระสุนปรากฏอยู่นะครับ
จากการตรวจสอบในตึกต่างๆโดยเฉพาะตึกแถวที่มันเป็นการซุกซ่อนอุปกรณ์การเล่นการพนัน นะครับ
พบว่าชั้นหนึ่งมีเก้าอี้มีโต๊ะมีชิปมีไพ่บางส่วน
ชั้นสองชั้นสามเนี่ยเป็นที่พักของคนงานนะฮะ
นายศิระบอกว่าเขาจับเวลาครับในการเดินทางจากสนทุ่งมหาเมฆไปถึงบ่อนใช้เวลาประมาณห้านาที นะฮะ
เดี๋ยวจะเอาเวลาตรงนี้ไปตรวจสอบหลักฐานว่าตอนที่เกิดเหตุมีคนโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งและตำรวจไปถึงจุดเกิดเหตุใช้เวลากี่นาทีมันสอดคล้องกันหรือเปล่านะฮะ
ส่วนการที่ในบอยบ้านครัวหรือว่าชื่อจริงพิพิษศรีสุวรรณเนี่ย
นะอายุถึงหกสิบเอ็ดปีแล้วมอบตัวว่าเป็นผู้ต้องหาเป็นคนไปยิงนายถาวรเนี่ย
ส่วนตัวคุณศิระเชื่อว่านายบอยไม่น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุตัวจริง
เพราะว่าอะไรอายุก็เยอะเดินก็ไม่ค่อยถนัด
และจะเข้าไปก่อเหตุยิงกันได้อย่างไร
แต่ว่าเดี๋ยวรอ สิบสาม สิงหาคมนี้จะขอมติคณะกรรมาธิการตำรวจเข้าไปสอบถาม
บอยเพิ่มเติมในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
ทีมข่าวไปสำรวจต่อที่ชุมชนบ้านครัวเหนือถนนบรรทัศน์ทองแขวงเพชรบุรี
เขตราชเทวีกรุงเทพพบว่าบ้านของนายบอยนะถูกปิดเอาไว้ล็อกประตูจากข้างในครับ
ซึ่งบ้านของในบอยอยู่ซอยสิบสามนี่หลังนี้นะฮะที่เป็นประตูเลื่อนสีเขียวเนี่ยแหละ
ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้ในบอยบ้านเขาเปิดเป็นร้านขายของชำนะแล้วก็ร้านอาหารตามสั่ง
นี่บ้านหลังนี้นะครับไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านโอ้โหพอรู้ข่าวก็ตกใจเหมือนกันนะ
ที่ในบอยไปมอบตัวเพราะไม่มีใครเชื่อว่าในบอยเนี่ยอายุเยอะขนาดเนี้ย
จะไปก่อเหตุในบ่อนไปฆ่าคนตายยิงคนตายเนี่ยเพื่อนบ้านก็ไม่เชื่อนะฮะ
ส่วนบรรยากาศของงานศพนายถาวรศรีสดหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ก็มีบรรดายาดไปร่วมงานศพนะเป็นการสวดคืนสุดท้าย
ญาติของนายถาวรบอกว่าหลังจากได้ฟังคำให้การของในบอย
รู้สึกว่ามันมีพิรุธหลายอย่าง
เช่นนายบอยบอกว่าได้ยินเสียงปืน
แล้วก็ย้อนกลับเข้าไปเอาปืนที่รถจักรยานยนต์แล้วก็เข้าไปในบ่อน
ญาติเขาถามว่าถ้าได้ยินเสียงปืนแล้วตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
จะเข้าไปทำไมจะเข้าไปให้ตัวเองไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการยิงกันทำไม
และในส่วนของกระสุนปืนที่เจอเกือบสิบนัดเนี่ย
ไม่น่าจะเป็นแค่เป็นการยิงป้องกันตัว
มันน่าจะเป็นการจงใจหรือเป็นการยิงต่อสู้กันมากกว่านะฮะ
แต่ว่าวันนี้ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพนายถาวรแล้วตอนสี่โมงเย็น
หลังจากนั้นญาติเองก็บอกว่าจะนำอัฐิของถาวรนั้นไปเก็บไว้ที่บ้าน
ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ